เพราะว่าไปส่องในโซเชียลในไอจีของพี่บุ๋มปนัดดา

แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าจะไปแสวงบุญที่อินเดียนะคะ
ก็เลยไปถามไล่เรียงกันมาว่าเกิดอะไรขึ้น
จริงแล้วเนี่ยคือเราได้รับการยืนยันนะคะ
ว่าพี่บุ๋มปนัดดาเขาได้ห่างกับสามีที่เป็นนักกล้าม

หลังจากที่ตกเป็นข่าวกันมาพักใหญ่เลยนะคะ
ว่ามีการแง่งอนกันมานะคะ
โดยพี่บุ๋มเขาโพสต์ภาพตัวเองนะคะ
ขณะที่อยู่สนามบินแล้วก็อยู่ในชุดปฏิบัติธรรม

ไม่ขอพูดถึงเรื่องของครอบครัว
และขอไปแสวงบุญที่อินเดียห้าวัน
แต่ยืนยันว่ายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันกับคุณเอกนะคะ
เป็นข้อความที่พี่บุ๋มขึ้นล่าสุด

อดฝ่ายชายติดเกมบ้างอะไรบ้าง
มีการให้อภัยกันแล้วเคลียร์กันแล้วลงตัวแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้เนี่ย
เหมือนจะมีมูลมากขึ้น นะ ในเรื่อง ถูก ต้องก็ได้รับการยืนยันแล้วแหละว่าตอนนี้นะคะทั้งคู่เนี่ย
ลดสถานะแล้วตอนนี้เป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้นแต่ว่าไม่ได้มีการแบบว่าไม่ติดต่อกันหรือว่าคุยกันไม่ได้นะ
คือความรักมันมีหลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้น แล้วการรักกันแบบเพื่อนเนี่ยมันก็ทำให้ยังมีมิตรภาพดีๆหลงเหลือต่อกันนั่นเอง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอะ